เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีแค้นถูกกีดกันความรัก
มีการฆ่าประชดเด็กห้าขวบในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คดีนี้มีหนุ่มคนนึงนะคะเขาพยายามที่จะตามง้อขอคืนดีแฟนสาว
แต่ว่าระหว่างทางที่มีการตามง้อเนี่ยปรากฏว่าโดนญาติญาติกีดกันความรัก
สุดท้ายเขาตัดสินใจอุ้มเด็กที่เป็นหลานวัยห้าขวบไปฆ่ารัดคอตายสยอง
ก่อนที่จะมีการนำศพไปทิ้งในแอ่งน้ำนะคะ
ท้ายที่สุดก็สามารถรวบตัวเขาเอาไว้ได้
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
คนร้ายคือนายจ่ายกองคำวัยสามสิบปีที่เป็นญาติกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปรับน้องที่โรงเรียนในตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วหายตัวไปกระทั่งกลายเป็นศพ
สภาพลิ้นจุกปากที่คอมีรอยรัด
คดีนี้คนร้ายจนมุมหลังก่อเหตุไม่นานเปิดปากสารภาพ
มแค้นเกิดจากหลังน้าสาวของน้องบอกเลิกเมื่อหนึ่งเดือนก่อน
ที่ผ่านมาพยายามง้อขอคืนดีแต่ถูกพี่สาวและสามีของพี่
หลักฐานเด็ดที่ทำให้จนมุมคือภาพวงจรปิดตอนคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปรับเหยื่อ
มุ่งหน้าไปที่อำเภอหางดงลงมือฆ่า
และนี่คือนายจายขณะถูกควบคุมตัวเขามีสีหน้าเรียบเฉยไม่สะทกสถานกับสิ่งที่ทำลงไป
คลาดกันนิดเดียวสุดท้ายต้องมาสูญเสียลูกชายยืนยันไม่เคยกีดกันเรื่องความรัก
ไม่คิดว่าลูกต้องมาถูกฆ่าตาย อีกคนที่หัวใจสลายคือคนเป็นย่า
รับไม่ได้ที่หลานต้องมาอายุสั้นทั้งนี้ไม่ติดใจที่ครูยอมปล่อยให้หลานชายออกไปกับนายจ่าย
เพราะก่อนหน้านี้นายจ่ายก็เคยไปรับหลานชายเช่นกันไม่คิดว่าจะทำกับเด็กห้าขวบได้ลงคอ
คำพูดสุดท้ายจากปากย่าขอให้กฎหมายบ้านเมืองลงโทษสถานหนักตายตกตามกัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน